ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์ตรงนี้หน่อยแม่สงกรานนี่หลายพื้นที่เขาจัดงานกันนั่นแหละ
ึงการนี่ก็มีงานนะฮะเมื่อคืนปรากฏว่าวัยรุ่นสองกลุ่มไปเจอกันทะเลาะกัน
ไล่ยิงกันตายไปหนึ่งเจ็บอีกสองนะฮะ
นี่ฮะทีแรกเห็นเริ่มแบบ มาลุมมาตุ้มกัน
เริ่มต่อยเริ่มตีกันเนี่ยทางวงดนตรีบนเวทียังไม่เลิก
แต่ว่าสาดไฟมาหาเลยนี่นะฮะสักพักหนึ่งเห็นคนหนึ่งวิ่งถือปืนเข้ามา
ดนตรงดนตรี หยุดเลยฮะ หยุดเลยครับนี่ฮะวิ่งเข้ามา ยิงแล้วก็วิ่งหนีไปด้วย
โอ้โห หยุดเลยฮะ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในงานบุญสงครานที่วัดโพนสว่าง
ที่บ้านโคกกล่องนะฮะในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนโคกกล่องอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาล
เมื่อคืนที่ผ่านมาครับหมอลำซิ่งกำลังแสดงอย่างสนุกสนานเลย
ความจริงใกล้จะปิดเวทีแล้วนะฮะ นี่เกือบจะเที่ยงคืนแล้ว
เอาจนได้นี่มีเรื่องกันจนได้แล้วถือปืนเข้ามาด้วย
คือข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยสองกลุ่มนี้นะครับ
กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มวัยรุ่นของบ้านโคกล่องอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นจากบ้านนาซายนะฮะ
บ้านนาซายอยู่ที่อำเภอศรีวิรัยบ้านโคกกองอยู่ที่อำเภอเมืองบึงกาล
นี่ฮะกำลังสนุกสนานกันอยู่หน้าเวทีเนี่ยอยู่ดี
มีเหตุชุลมุนวุ่นวาย หมอลำนี้ต้องหยุดการแสดงเลยนะครับ
ทีแรกก็แบบนี่สาดไฟมาก่อน
พอเห็นคนนึงวิ่งถือปืนเข้ามาเนี่ยหยุดเลย
แล้วถามใส่ไมค์แล้วบอกอะไรกันอะไรกันนี่ฮะ
สุดท้ายเนี่ยมียิงกันนะครับคือที่บริเวณงานตรงนี้เนี่ย
มีคนเจ็บสองคนนะฮะคือนางสาวนิตยาบานจบชื่อเล่นชื่อโบ
เป็นชาวบ้านโคกล่องนะครับถูกกระสุนเนี่ยเข้าที่ต้นขาซ้าย
อีกคนนึงชื่อนายฮีรันศรีจันโคตรนะครับ
ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าหัวแม่มือข้างซ้ายได้รับบาดเจ็บ
แต่ห่างจากวัดโพนสว่างจุดที่จัดงานบุญสงครานที่มีเวทีหมอลำซิ่งเนี่ย
ห่างไปหนึ่งกิโลเมตรนะครับบนถนนสายบึงการบุงคล้านะฮะ
ท่านผู้ชมครับมีผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่คนหนึ่ง
คือนายทศพรแสงเลขนะครับเป็นญาติของโบคนเจ็บนะ
คือทศพรเนี่ยหลังจากที่ทางกลุ่มบ้านนาซายวิ่งมายิงใส่เนี่ย
แล้ววิ่งออกไปเนี่ยทศพรวิ่งไล่ตามเข้าไปฮะ
วิ่งไล่ตามรถของกลุ่มที่มายิงไปนะฮะ
ปรากฏว่าทศพรไปถูกยิงแล้วเสียชีวิตอยู่ที่เกาะกลางถนนครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะงานบุญสงกรานยิงกันตายหนึ่งเจ็บอีกสอง
ได้คุยกับพี่สาวของผู้ตายนะครับบอกว่าได้ถามเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้ว
เมื่อคืนนี้น้องชายเนี่ยความจริงอาบน้ำจะเข้านอนแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจจะไปดูหมอลำซิ่งที่งานบุญสงครานที่วัดโพนสว่างเลย
แต่เพื่อนมาเรียก เพื่อนมาเรียกบอกว่ามีเรื่องกับคู่อริ
ด้วยความรักเพื่อนน้องชายนี่กระโดดลงจากบ้านเลย
นี่คือผู้ตายนะครับทุกผู้ชมครับนายทศพรแสงเลข
น้องชายนี่ถึงขั้นแบบรีบกระโดดลงจากบ้าน
แล้วก็ออกไปเพื่อจะไปช่วยเพื่อน
พี่สาวบอกไม่คิดว่ามันจะบานปลายถึงขั้นถูกยิงตาย
ส่วนแม่ของผู้ตายบอกว่าคืนวันก่อนเกิดเหตุแม่ก็ฝันไม่ดีนะ

พอช่วงเช้าวันเกิดเหตุเนี่ยลูกชายเดินมาบอกบอก
ถ้าเกิดผมตายเนี่ยซื้อเหล้ากลมให้ด้วยนะ
เมื่อคืนนี้มีเรื่องจนได้ครับไม่คิดว่านั่นจะเป็นประโยคสุดท้าย
เหมือนกับเป็นคำสั่งเสียของลูกชาย
คดีนี้อยู่ในท้องที่สพมบึงกาลนะครับทุกผู้ชมครับ
ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุอยู่นะฮะ
คือตอนนี้รู้แล้วว่ากลุ่มคู่อริเป็นใครอะไรยังไงกันบ้างนะ
สืบทราบจนรู้ตัวมือปืนแล้ว กำลังตามตัวอยู่
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคนเจ็บคนหนึ่งนะครับ
ก็คือนางสาวนิตยาหรือว่าโบนะฮะเธอบอกว่าเธอโดนลูกหลงนะ
ความจริงเธอไม่ใช่คู่อริอะไรเธอโดนลูกหลงนะครับ
กระสุนเนี่ยเข้าต้นขาด้านซ้ายนะฮะ
โบเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้มีการแสดงหมอลำซิ่งนะ
เธอไปเปิดร้านขายของในวัดนะ ไปเปิดร้านขายของ
ช่วงเกิดเหตุงานจะเลิกแล้วเกือบเที่ยงคืนกำลังเก็บของอยู่
อยู่อยู่มีวัยรุ่นเนี่ยมาตีกันในงานแล้วก็วิ่งหนีกันชุลมุนไปหมด
เธอเนี่ยเป็นห่วงน้องชายเธอก็ออกไปตามหา
จากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นสองนัดสักพักรู้สึกแสบตรงต้นขา
ก็เลยมองดูเอ้าเลือดไหลเต็มขาเลย
บอกโอ้โหตอนนั้นตกใจมากแล้วพอเห็นตัวเองเลือดไหลเต็มขาเนี่ย
คือภาพมันตัดไปเลยฮะเพราะเธอหมดสติไปเลย
ภาพมันตัดไปเลยหมดสติไปเลยถามว่าอ้าวแล้วทศพรผู้ตายอะ
โบรู้จักไหมโบบอกว่าผู้ตายคือน้องที่รู้จักกันนะครับ
ขอยืนยันว่าเขาเป็นคนที่นิสัยดีนะไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
ก็เลยอยากจะให้คนก่อเหตุเนี่ยออกมามอบตัวออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไป
ผ่าตัดไม่รู้รู้สึกตัวอีกทีที่โรงพยาบาลนู่นแหละ แล้วก็มารู้ที
อยากให้จับได้ไว อยากให้ออกมารับผิดชอบอะ
สมมุติว่าชื่อบิ๊กก็แล้วกันนะฮะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยงานกำลังจะเลิกแล้วคนกำลังทยอยกันกลับนะฮะ
มีวัยรุ่นต่างหมู่บ้านเนี่ยมาเที่ยวงานนะ
แล้วบิ๊กบอกว่าเขาเห็นทางอพรเนี่ยยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
แต่กลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยยิงปืนสวนใส่สองนัด
ทางเจ้าหน้าที่อพลก็เลยยิงปืนเพื่อควบคุมสถานการณ์อีกหนึ่งนัด
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะพากันวิ่งหนีออกจากวัดแล้วก็ขึ้นรถกระบะหนีไป
เป็นวัยรุ่นกลุ่มที่ต่างถิ่นนะที่บิ๊กเขาบอกมาเที่ยวงานแล้วก็มีเรื่องมีราว
ปพลยิงปืนขู่แล้วก็ยิงสวนใส่มาอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ส่วนตัวของบิ๊กกับผู้ใหญ่ในชุมชนตอนนั้นก็วิ่งตามกลุ่มผู้ก่อเหตุไป
เพื่อหวังจะจับกลุ่มตัวนะครับแต่ระหว่างทางเนี่ยเขาแวะไปบอกกับผู้ตายนะ
ว่าโบที่เป็นญาติกันที่โดนลูกหลง ที่ขายของอยู่
โดนลูกหลงผู้ตายซึ่งอาบน้ำเสร็จกำลังจะเข้านอน
ก็สวมกางเกงแล้วก็รีบวิ่งออกมาจากบ้านกระโดดออกมาเลยเนี่ย
วิ่งตามรถกระบะผู้ก่อเหตุเพื่อจะช่วยจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุ
สุดท้ายถูกยิงเข้าหน้าอกสองนัดเข้าหัวอีกนัดหนึ่ง
แล้วยังถูกมีดแทงเข้าลิ้นปลีกลิ้นปีกสองแผลด้วยนะฮะ
โดนเยอะเลยนะฮะเสียชีวิตขณะนำตัวส่งโรงพยาบาล
พี่แกก็ไม่ได้ใส่ใส่แต่กางเกงไปไม่ได้ใส่เสื้อไม่ใส่รองเท้า
ไปหน้าวัดแกก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ผมก็บอกว่าไอ้นั่นพี่โบถูกยิง
ครับตื่นเช้ามาครับ เปิดเฟสมาเพิ่งรู้
อ่าตอนนี้ก็ตามตัวมือปืนกับกลุ่มที่ก่อเหตุกันอยู่